ทุมธานีมีผู้ชายคนนึง

พอถึงเวลาจับได้เขาบอกว่าอืมเข้าใจผิดนึกว่ากระเป๋าคนรู้จัก

เออเอาเอากับเขาสิคะงงเหลือเกินนะคะเอาไปดูกันหน่อยค่ะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลยนี่
นาทีกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเสื้อลายคนนี้ค่ะ
เดินไปหยิบกระเป๋าของรอปภถึงในป้อมเลยนะ
เป็นรอปภหมู่บ้านขวัญใจโดมอยู่ถนนเชียงรากบางขัน

เจ้าของกระเป๋าคือนายนาธีชินบุตรนะคะเป็นเจ้าหน้าที่รอปภ.
เขาเล่าบอกว่าข้างในกระเป๋าใบนั้นมีเงินสดอยู่สี่พันบาท

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักสิบโมงวันอังคารค่ะ
นายนาธีเนี่ยเขาออกไปช่วยชาวบ้านจับงูไงคุณ
แล้วเขาก็ไม่ได้เอากระเป๋าไปด้วยก็วางไว้ในป้อมค่ะ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพอกลับมาปุ๊บเอ้ากระเป๋าไม่อยู่แล้ว
ขอดูกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นเลยค่ะว่ามีคนเข้ามาหยิบไปถึงในป้อมเลย
ต่อมาตำรวจสพคลองหลวงตามรวบตัวคนร้ายได้
นายสุภาชัยนานครอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวพังงา
ก็ถูกนำตัวไปสอบสวนแล้วค่ะเขาก็รับสารภาพบอกว่า
เป็นคนเอากระเป๋าไปจริงแต่ว่านึกว่าเป็นกระเป๋าของเจ้าหน้าที่รอปภ.
ที่เขารู้จักที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันอะ
ก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นของคนนี้แบบเออหยิบผิด เอาเหรอเออ ค่ะ ฟังเขาสิ เห็นทางผู้
หายเขาบอกว่าเราเดินเข้าไปหยิบของเขามา
เลยเราเข้าเข้าใจผิดว่าอย่างยังไงอะ อ๋อพอดีว่าพี่เขาอีกคนนึงที่ผมรู้จักเนี่ยเขาก็เป็นยามเหมือนกันอยู่ธรรมศาสตร์นะฮะ ก็คือพี่ลองอากลับไปที่หมู่บ้านแล้วก็ไปขอรีกล้องกับว่า ครับ

แล้วผมก็รู้ว่าในในในหมู่บ้านมันก็มีกล้องอยู่แล้ว

ก็มีแม่บ้านของบ้านข้างๆถัดจากป้อมนั้นไปเขาว่ายามไปไหนแล้วพอไปไหน
แล้วผมก็ได้ไปถามมาแล้วแล้วเขาบอกว่าสงสัยไปขี้มั้งอะไรเงี้ย
แล้วผมก็เลยนึกว่าสงสัยของชาลีแน่อะไรเงี้ยผมก็เลยเข้าไปหยิบ
แล้วกะว่าเดี๋ยวไงพี่ต้องงานหาก็มาหาผมแน่อะไรเงี้ยแล้วนี้ผมก็มาช่วยงานที่โรงพัก
อะไรอย่างเงี้ยแล้วนี้กะว่าเนี่ยบัตรทุกอย่างของเขายังอยู่ครบเหมือนเดิมไม่ได้หายไปไหน
ประมาณว่าเราเรารู้จักกับรอปภในหมู่บ้านนั้นอยู่แล้ว

คือถึงเขาจะบอกว่าเขาเข้าใจผิด
แต่หลักฐานในภาพกล้องวงจรปิดมันก็ชัดเจน
ไปค่ะไปเข้าใจต่อที่

โดนเข้าโรงพักเข้าคุกไปตามระเบียบ